ความสูญเสียของนักร้องนักดนตรีในแวดวงคนบันเทิงนะคะ
ก็คือเต้ยไฮร็อกเป็นมือกลองของวงไฮร็อกนะคะ
ก็จากไปด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ใช่ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับคำยืนยันจากนายอนุวัฒน์ทัพวัง

ถึงข่าวการเสียชีวิตของอดีตสมาชิกเพื่อนร่วมวง
คือนายกิติศักดิ์เจริญคงสมัย
หรือว่าคุณเต้ยไฮบล็อกวัย ห้าสิบสอง ปีนะครับ
ก็จากเราไปเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกานะครับ
โรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ทั้งนี้ข่าวการป่วยหนักของมือกลองวงไฮบล็อกเป็นข่าวครั้งแรก

ว่าเขาตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย

ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมากนะครับ
จนเป็นที่มาของคอนเสิร์ตรวมตัวเพื่อนศิลปิน
เพื่อหารายได้ช่วยค่ารักษามาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ
ก็คือจัดคอนเสิร์ตไปวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการให้กำลังใจครั้งนี้
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ